เรื่องของการเลือกตั้งนะครับก็เป็นไปตามที่มีการบอกกันไว้ก่อนหน้านี้
นะครับแต่วันนี้ก็มีพักการเมืองที่ไปถึงแปดสิบห้าพักนะครับ
ประเด็นสำคัญที่ได้รับฟังตรงกันก็คือเรื่องของกำหนดวันเลือกตั้งสอสอ
ยังเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสอง นะแล้วเดี๋ยวจะปลดล็อกให้กับพรรคการเมืองด้วย ใช่ค่ะ
หลังการหารือระหว่างคอสชกับตัวแทนพรรคการเมืองที่ใช้เวลานานสองชั่วโมงนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชบอกสั้นๆนะครับ
บอกว่าการหารือเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนวันเลือกตั้งยังยืนยันวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือไม่
เดี๋ยวให้กรกตชี้แจง ก่อนหน้านี้ระหว่างนั่งเป็นประธานในการประชุมพลเอกประยุทธ์
ได้กล่าวขอบคุณพรรคการเมืองที่ให้เกียรติมาร่วมหารือซึ่งถือเป็นก้าวแรกของการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตย
บางพรรคการเมืองที่ประกาศแต่แรกว่าจะไม่ร่วมประชุม ผม
ถ้าว่าท่านไม่เข้าใจ หรือเข้าใจ

ไม่อยากจะรู้อะไรอีกทั้งสิ้นนะ อาจจะคิดไปบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ท่าน
นะครับ ทั้งนี้ก็ อาจจะเป็นเพราะไม่อยากให้ความร่วม
หรืออาจจะไม่ตั้งใจ ในการจะช่วยดูแลรักษาความเรียบร้อย
แต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม ผมถือเป็นเหตุผลของท่าน นะเพราะครั้งนี้ผมไม่ได้บังคับท่านมาเป็นการเชิญ นะอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นว่าแต่ละท่านแต่ละพรรคคิดอย่างไร
ด้านนายพุทธิพงศ์ปุณกันปฏิบัติหน้าที่โฆษก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าในที่ประชุม
โดยมีนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชี้แจงนะคะ
ยืนยัน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
แล้วก็มีกรอบกว้างว่าจะได้รัฐบาลใหม่
ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้า
จากนั้นกกตก็ชี้แจงขั้นตอนการเลือกตั้ง
พักการเมืองจะต้องทำกิจกรรม
ซึ่งก็ยืนยันว่าหลังกฎหมายเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
คอสชจะมีการประชุมเพื่อปลดล็อกคำสั่งคอสช.
พักการเมืองจะได้มีการทำกิจกรรมกันได้ภายในเดือนธันวาคมนี้แน่นอน
อืมนั่นเท่ากับว่ารอพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกตบอกว่า
กรกตได้ส่งร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสให้กับครมพิจารณาแล้ว
และครม.ได้ให้ความเห็นชอบแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม
ส่วนประเด็นสำคัญก็คือที่ประชุมวันนี้เห็นตรงกันนะครับ
ระหว่างคอสชแล้วก็พรรคการเมืองคือเรื่องวันเลือกตั้งสสนั้นจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ตรงกับวันอาทิตย์
แม้ว่าจะมีบางพรรคเสนอว่าควรจะเลื่อนออกไป แต่ว่าที่ประชุมส่วนใหญ่เขายืนยันว่าเอาวันนี้ อืม ค่ะ